วงโหดได้ทุกพื้นที่เลยนะแม้กระทั่งในโรงเรียน
ทำร้ายร่างกายลูกหนี้ต่อหน้าเด็กๆที่เขาอยู่ในโรงเรียนคุณครูตกใจแจ้งเจ้าหน้าที่ใช่

ที่ถูกทำร้ายร่างกายเขาถอดเสื้ออยู่นะ
เขาถอดเสื้อเพราะว่าอยากให้เห็นบาดแผล

หลังจากได้รับแจ้งเหตุตำรวจสพแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เข้าไปที่โรงเรียนเกิดเหตุเลยก็คือโรงเรียนวัดตานล้อม
หลังจากได้รับแจ้งว่านายธงชัยในพิมายอายุสามสิบสองปีค่ะ
ถูกกลุ่มเจ้าหนี้บุกมาทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ยังเอาทรัพย์สินไปด้วยนะคะ
นายทงชัยเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุเขาขี่รถจักรยานยนต์ไป
ส่งลูกกับส่งหลานที่โรงเรียนแห่งนี้สี่คน
จากนั้นมีผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้าก่อน
แล้วก็มีชายชะกันสองคนมารุมทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าและหัวไหล่ซ้าย
เขาย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเกิดขึ้นต่อหน้าลูก
และเด็กนักเรียนคนอื่นภายในโรงเรียน
ครูในโรงเรียนที่เห็นเหตุการณ์เขาตกใจนะคะ

และหลังโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
แต่กลุ่มคนที่เข้ามาทวงหนี้เนี่ย
เขาเห็นคุณครูหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
เขากระชากโทรศัพท์มือถือคุณครูไปเลย
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ของนายทงชัยไปด้วย
ส่วนสาเหตุถามว่านายทงชัย
ทงชัยทงชัยรู้ไหมทำไมถึงมีกลุ่มคนมาทำร้ายร่างกายเธอแบบนี้
ทงชัยบอกว่าผมคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้แน่เลยครับ
ผมไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับหลายคนเลยนะ
แต่คนที่กู้เขาไม่ยอมจ่ายเงิน
ผมก็เลยต้องจำใจรับผิดชอบ
หนี้สินทั้งหมดที่ผมไม่ได้เป็นคนก่อ
แต่เป็นคนค้ำประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
นอกจากนี้นายทงชัยบอกว่าก็ฝากเงินแล้วนะ
ฝากเงินไว้กับแม่ยายให้เอามาจ่ายแก๊งเงินกู้
แต่แม่ยายไม่เอาไปจ่ายให้ค่ะ
ทำให้สุดท้ายเขามาถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้
เพราะแก๊งเงินกู้คิดว่าเขาเบี้ยวเงินนะคะ

เฉพาะกู้ของผมใช่ไหมมันทั้งหมดหลายหลายหลายเจ้าครับแต่คือว่าหลายๆคนเขาหนีไปผมต้องรับผิดชอบรับผิดชอบก็คือว่าผมเป็นคนก็ที่เขา
บัญชีแต่ว่าผมต้องมารับจบหมดเลยก็เหมือนแบบเขาดักรอผมถามคุณครูบอกเขามาดักรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแล้วเมื่อวานจังหวะพลาด ผมแล้ว ไม่ได้มี
เบื้องต้นตำรวจจะทำการสืบสวนสอบสวนหาผู้กระทำความผิด

ตามถนนหนทางน่าจะมีกล้องวงจรปิด
จับภาพในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ได้อยู่นะคะ

ใครที่จะไปคิดค้ำประกันให้กับใครเงินกู้เนี่ย
ต้องระมัดระวังเราต้องแน่ใจจริงว่าคนที่เราไปค้ำเนี่ย